พูดถึงเรื่องของขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้แน่นอนครับ
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจับตามองไปที่พาดหัวใหญ่
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้เลย
รับคนตกงาน หนึ่งหมื่น อัตราจ่าย เก้าพัน บาท
ไปทำงานกับมหาลัยไม่จำกัดอายุและวุฒิการศึกษารับสมัคร
ต้นเดือนพฤษภาคมอันนี้เป็นกระทรวงอว.
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยเนี่ย
และนวัตกรรมเขาผุดไอเดียนี้ขึ้นมา
นี่น่าสนใจนะสำหรับคนที่ตกงานและไม่มีงานทำ
ใช่เพราะว่าเขาไม่จำกัดวุฒิไม่จำกัดอายุด้วย
ใช่นะฮะไปติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับ คุณน้ำแข็งครับ
เราเราต้องตามกันต่อซึ่ง สักครู่หนึ่งน่าจะได้ฟังว่า
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมานั่งอธิบายว่า
ผลจากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาที่ประกาศออกมาเมื่อคืน
ตกลงว่าอะไรจะทำได้หรืออะไรทำไม่ได้
เพราะเว็บไซต์ที่ประกาศมาเมื่อคืนเนี่ย
เป็นเว็บไซต์ที่อธิบายได้ว่า
การคลายล็อกทั้งหลายที่กำลังเตรียมการอยู่เนี่ย
ยกเลิกไปก่อน ให้ผลของการ
ล็อกดาวน์เป็นไปเหมือนที่นายกประกาศไว้ก่อนหน้านี้
แปลความไว้ก็คือว่าทุกอย่างยังไม่คลายล็อก
ที่ผู้ว่ากอทม ประกาศออกมาละเอียดยิบ
ว่ากำลังก็เสนอความเห็นชอบสบคว่า
แปดกิจการที่กำลังจะดำเนินการได้นั้นมีอะไรบ้าง
แต่ละกิจการต้องดำเนินการยังไง
ให้ไปสอดคล้องกับสบค.
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า
เมื่อรถนำขบวนคันแรกเหยียบเบรก
รถคันหลังก็ต้องเหยียบเบรกตามครับ
ละเอียดเนี่ยผมเข้าใจว่าเดี๋ยวสักครู่นึง
พอแต่ละฝ่ายออกมาแถลงก็จะได้รู้
แต่ว่าที่แน่ก็คือว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า
การคลายล็อกต้องเลื่อนออกไปก่อน
เจ้าของกิจการที่กำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัว
ว่าวันที่หนึ่งพฤษภาจะเปิดได้แล้ว

เรื่องนั้นเรื่องนี้กิจการประเภทนั้นประเภทนี้

เห็นในหัวข่าวเจ้าของกิจการเขาออกมา

เพราะเขาคาดหวังว่าจะเป็นไปอย่างที่
กทมและบางจังหวัดเริ่มประกาศว่าจะคลายล็อก

ฉะนั้นการที่นายกรัฐมนตรีเบรกกระทันหันอย่างนี้
ผมเข้าใจว่าน่าจะมาจากเหตุผลเดียว
คือมาจากความกังวล ความห่วงใยของทีมหมอ
ทีมสาธารณสุขที่เห็นว่าถ้าปลดล็อกคลายล็อก
แล้วคุมกันไม่ได้ จะมีการระบาดเข้ามาใหม่
ในลักษณะที่ตัวเลขมันจะสูงขึ้น
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น ก็แปลว่าอย่างที่คุณหมอทวีสินบอกว่า
ที่เราเข้มงวดกวดขันเราลงทุนทรัพยากร
เราลงทุนเงินลงทุนอะไรไปเยอะแยะคุมได้
กระทั่งเหลือตัวเลขตัวเดียวแล้วสำหรับการติดเชื้อเนี่ย
แต่ถ้ามันพลวดพลาดขึ้นมาอีกทีนึง
ไอ้ที่ทำกันมาทั้งหมดเนี่ย ศูนย์เปล่า
ตัวอย่างให้ดูด้วยนะ สิงคโปร์
สิงคโปร์เนี่ยตอนแรกก็ ดูเหมือนว่าจะคุมได้
แต่ตอนหลังหย่อนมือไปหน่อยเดียว
ตัวเลขการติดเชื้อก็พลวดพลาดขึ้นมา
ฉะนั้นผมเข้าใจว่านายกรัฐมนตรีก็คงกังวล
แล้ว กิจฉาราชกิจจานุเบกษา ประกาศออกมาเมื่อคืน
ที่จะมีผลวันพรุ่งนี้หมายถึงว่าผลของการคลายล็อก
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า

การร้านค้าต่างที่เตรียมการกันไว้
เดี๋ยวแถลงออกมาได้ฟัง
หรืออาจจะมีอาจจะคลายล็อก
แต่ว่ามาตรการยังเข้มอยู่เดี๋ยวต้องฟังนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
แต่ว่าที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่า
คนเดือดร้อนก็จะต้องเดือดร้อนต่อ

ถึงแม้คนจะเห็นด้วยว่าเอาเถอะ

ไม่อยากให้เป็นอย่างที่คุณหมอเขาเป็นห่วง
แต่ว่าในเรื่องของความเดือดร้อน

คนที่เดือดร้อนอยู่ ก็ต้องเดือดร้อนต่อ
เพราะออกไปหางานทำไม่ได้
งานที่ทำอยู่ก็ยังต้องปิดต่อ
ไม่มีรายได้เข้าบ้าน

เงินเยียวยาห้าพันที่ได้รับ
ก็ก็พอประทังพอยาไส้ไปได้

แต่ว่าถ้าเลี้ยงครอบครัวด้วย
แล้วครอบครัวก็มีผลกระทบไม่มีรายได้

มีพ่อมีแม่มีลูกได้เงินเยียวยาห้าพัน

แต่ว่าเอาล่ะอย่างน้อยก็หาข้าวกินให้ครบสามมื้อไปได้ก่อน

เรื่องนี้จะต้อง จะต้องทำยังไงเป็นโจทย์ใหญ่จริงๆครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้นะแต่ว่า
อย่างที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือว่า
วันนี้เห็นหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เห็นหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็พอจะอุ่นใจได้ระดับหนึ่ง

รับคนตกงาน หนึ่งหมื่น อัตรา

ไปทำงานกับมหา

จะจบอะไรต่ออะไรมาต่างได้หมด
แล้วจะเริ่มรับสมัครต้นเดือนพฤษภา ขอ
ไปดูรายละเอียดเถอะครับ
ละเอียดที่คุณสุวิทย์เมสินทรีย์
มนตรีการอุดมศึกษาท่านแถลงข่าวว่า

อันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด
ในจำนวนหนึ่งหมื่นคน

ค่าตอบแทนเดือนละ เก้าพัน บาท
ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา

ไม่จำกัดว่าจบมาจากสาขาไหน
ไม่จำกัดว่าจะต้องมีประสบการณ์การทำงาน
แต่ขอให้เป็นคนในพื้นที่

แล้วก็เป็นประชาชนที่ไม่ได้รับสิทธิ์การเยียวยา ห้าพัน
หรือไม่ใช่อยู่ในกลุ่มเกษตรกร
เพราะว่าคนที่ได้รับการเยียวยาแล้วเนี่ย

อันนี้เป็นการเกลี่ยเพื่อให้คนได้มีรายได้
จำนวนงานที่จะจ้างเนี่ย
งานในสังกัดกระทรวงอุดมศึกษา
มี สี่สิบสอง หน่วยงานที่เข้าร่วม
เช่นมหาวิทยาลัยของรัฐ สามสิบเก้า แห่ง
รับทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยหกสิบ คน
เป็นงานที่เน้นการพัฒนาชุมชนกว่า

การเฝ้าระวังโรคติดต่อชุมชน
สำรวจจัดทำฐานข้อมูลด้านสาธารณสุข
ชำนาญด้านการบริหารจัดการน้ำชุมชน
ดูแล้วเนี่ยมีมหาวิทยาลัย แห่ง โครงการ
ฉะนั้นท่านอยู่จังหวัดขอนแก่น
งานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ไม่ต้องเดินทางไกล

ท่านก็ไปสมัครทำงานกับเขา
เดือนหนึ่ง เก้าพันบาท

แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยได้มีช่องทาง
ให้หาเงินเข้ากระเป๋าหาเงินเข้าบ้านได้
เขารับประมาณหนึ่งหมื่นอัตรา
คุณสุวิทย์บอกว่านอกจากนั้นก็มีหน่วยงานอื่นในสังกัด

เป็นเรื่องดีและจะเป็นต้นแบบ

เป็นแบบอย่างให้นำร่องได้ครับ

ผู้บริหารกระทรวงอื่น
ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจ

หน่วยงานในกระทรวงของท่าน

ในสังกัดที่ท่านกำกับดูแลอยู่เนี่ย
มีไหมที่จะมีโครงการอะไร

และให้มีการจ้างงานเกิดขึ้น

นี่ลักษณะก็คือว่าแทนที่จะให้ปลาคนเนี่ย

ให้เขาสอนตกปลา

คิดได้เหมือนที่รัฐมนตรีสุวิทย์คิดทำขึ้นมา
ก็จะกระจายการจ้างงานเพิ่มขึ้น
ให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้น
อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ

ลองดูเพราะว่าอย่างน้อยหมื่นคนนี้
ก็จะได้รายได้เดือนละ เก้าพัน บาท

ต้องไปสมัครทำงาน
กับสถานที่ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน

แล้วคนที่ได้รับสิทธิ์เยียวยา ห้าพัน บาทแล้วเนี่ย

ท่านก็ต้องสละสิทธิ์ พันบาท

นี่เป็นช่องทางที่จะทำให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้น
คุณท่านรัฐมนตรีสุวิทย์ที่คิดโครงการนี้ขึ้นมา
และก็คาดหวังว่าหน่วยงานอื่น

อื่นน่าจะลองไปนั่งคิดดู

เอางบประมาณที่ได้มาแล้ว
แล้วก็ ใช้งบประมาณเกี่ยวกับการจัดสัมมนา
งบประมาณเกี่ยวกับการไปดูงานต่างประเทศ
งบประมาณที่เกี่ยวการไปดูงานภายในประเทศ
งบประมาณที่เกี่ยวกับการการจัดอีเวนต์ให้รัฐมนตรีไปตัดริบบิ้น

เอาเงินพวกนี้มาแล้วก็มานั่งส่องดูว่า
เราจะทำยังไงถึงจะให้มีการจ้างงาน
แล้วให้คนในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้น

อันนี้ถือว่าเป็นกิจการที่ดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ ก็รีบแล้วก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวกันไปนะสำหรับ การสมัครการทำงานกับกระทรวง ค่ะ อืม